ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับมีรถกระบะคันหนึ่งเขาขับมา
มุ่งหน้าไปที่แยกบขศปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งก็มีมอเตอร์ไซค์ขับมา
สวนทางกันแล้วมาชนเข้าอย่างจังแบบนี้ฮะ
จังเลยครับ อ้าวแล้วกระบะขับไปต่อเลยเหรอครับเนี่ย โอ้ยเต็มเลย เอาแล้วไม่จอดมาดูเขาอะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสามยี่สิบนาทีครับวินาทีนี้ฮะจังหวะนาทีชนครับ
กระบะสีเทาคันนี้เขาขับมุ่งตรงมาทางนี้นะฮะ ตรงนี้ลักษณะคล้ายๆกับเป็นแยกด้วย
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ขับมาสวนทางมาแล้วก็ชนเข้าอย่างจัง
มีรถเก่งคันนั้นนะครับที่กระพริบไฟแล้วลงมาจากรถ
เพื่อมาดูว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าคือไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย

กระบะคันนี้ตีไฟเลี้ยวเพื่อจะจอดลงมาช่วยดู
พลเมืองดีเข้ามาสอบถามอาการคนเจ็บครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแถวแถวถนนกองพลสิบ
แยกวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดครับเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด

หลังเกิดเหตุกู้ภัยพร้อมกับตำรวจไปตรวจสอบครับ
ไปพบมีกระบะตอนครึ่งสีเทารอยเฉียวชนบริเวณกันชนหน้ารถ
ยุบแล้วก็พังเสียหายอ่ารถมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ

มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งคู่กรณีที่ชนนั้นก็คือสีดำครับ
ล้มอยู่บนถนนแล้วคนเจ็บเนี่ยก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า มีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
โอ้โหต้องให้นอนทำแผลแบบนี้เลยครับ
ที่หน้าเนี่ยมีแผลเห็นว่าอาจจะมีหัวรังข้างแตกด้วยนะครับ
ก็ต้องเร่งส่งตัวไปโรงพยาบาล
สอบส่วนเบื้องต้นรถกระบะเนี่ยถ้าดูจากวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่ง
ขับมาจากแยกทองสวยมุ่งหน้าไปแยกบขสนะครับคือฝั่งกระบะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาจากแยกบขสแล้วมุ่งหน้าไปแยกทองสวน
อย่างที่บอกคือเหมือนกับสวนทางกันแล้วชนอย่างจัง
ไม่แน่ใจว่าจังหวะชนนั้นเกิดอะไรขึ้น
กระบะเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เปิดไฟหน้ารถด้วยนะครับ
ตอนที่เขาขับมาเนี่ยแล้วมอเตอร์ไซค์เองก็ขับไป
แล้วก็พุ่งชนเข้าอย่างแรงเลยทำให้มีคนบาดเจ็บ
ตำรวจไล่ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งครับ
นอกจากเช็ควงจรปิดแล้วอาจจะต้องสอบปากคำบุคคลแวดล้อม
ระแวกแถวนั้นเอ๊ะเป็นจังหวะที่ใครกลินเลนใครหรือเปล่า
เดี๋ยวรอการตรวจสอบก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

ต้องสวมหมวกกันน็อกนะเพื่อ ลดความรุนแรงของอุบัติเหตุนะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ